ไปขึ้นเหนือต่อไปพยาวกัน
ที่นี่ก็เป็นความเชื่อเหมือนกันนะคะ
กลุ่มชาวบ้านเขามีการจัดพิธีกรรมสะดอกเคราะห์ด้วยกัน

บังสกุลเป็นบังสกุลตายเนี่ยนะคะ
แต่ว่าโรงศพที่นี่เนี่ยติดแอร์เดี๋ยวไปฟังกัน
ลงธรรมดาเนอะ ใช่ค่ะไปกันที่ตำบลเวียงอำเภอเมืองจังหวัดพะเยา
กลุ่มชาวบ้านและชมรมพยาวรวมใจที่วัดหลวงราชสันธารนะคะ
เขาร่วมกันทำพิธีถวายลงศพติดแอร์สองโลง

เพื่อใช้ในการรักษาสภาพศพคนที่เสียชีวิต
และก็ร่วมทำพิธีสะดอกเคราะห์นอนลงติดแอร์บังสุกุลเป็นบังสุกุลตายด้วยนะคะ

เขาบอกว่ามันสามารถเปลี่ยนชีวิตใหม่ให้คนที่ดวงไม่ดีได้
ล้างสิ่งอัปมงคลให้มันหมดไปจากตัว
และก็ทำให้เราพบกับสิ่งดีในชีวิตนั่นเอง

ทางคณะสงฆ์นะคะจึงได้จัดทำพิธีให้กับผู้ที่มาร่วมงาน
วิธีการก็คือให้ผู้ที่ต้องการจะสะดอกเคราะห์นอนในโลงก่อน

พระสงฆ์จำนวนสี่รูปสวดบังสุกุลเป็นบังสุกุลตาย
พร้อมปะพรมน้ำพระพุทธมนต์แล้วก็ให้ศีลให้พรนั่นเองนะคะ
สำหรับจุดประสงค์ของการจัดพิธีนอนโลงเนี่ยเป็นกุศโลบายอย่างหนึ่ง
ไม่เพียงเพื่อเป็นการสะดอกเคราะห์แต่ว่ายังต้องการสื่อให้ทุกคนเห็นถึง

แก่เจ็บตายเป็นเรื่องธรรมดานะคะทุกคนหนีไม่พ้นความตาย
การประกอบพิธีจึงเปรียบเสมือนการฝึกตายก่อนที่จะตายจริง

คุณเคยฝึกตายหรือยังคุณชนะ
เคยแต่นอนเป็นตายอันนี้เคย
จะถามว่าคุณเคยไปทำพิธีแบบนี้ไหม?

แต่ที่เขาไปทำกันเนี่ยน้องไม่ต้องมีใครนอนหลับยาวบ้างไหมเพราะเจอแอร์เย็น
ไม่มีคือเขาไปทำพิธีเพื่อสะดอกเคราะห์ทั้งนั้น
เขาบอกว่าความตายกับการใช้ชีวิตอยู่ความเป็นเนี่ยนะ
มันคือเส้นเดียวกันมันจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ก็ได้
ตั้งอยู่และดับไปมันเป็นสัจธรรมนะครับ

นี่แหละก็เป็นเรื่องราวความเชื่อนะครับมีมานำเสนอกันแบบนี้

จริงบางทีการที่เราไปนอนลงแบบนี้มันทำให้เราแบบระลึกนึกถึง
ถ้าวันหนึ่งเราก็ต้องมาอยู่ในนี้ขึ้นมา
เราจะต้องใช้ชีวิตต่อไปยังไงให้ระมัดระวังด้วยนะคะ